กลับสบัติข่าว

กลับสบัติข่าว

เรื่องของคนละครึ่งเฟส๓

สิทธิ์ของคนทั่วทั้งประเทศ

โดยใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส๓

ถ้าทำได้ลองไปใช้กันดูนะครับ

จะได้รับเงินเข้าแอปเป๋าตังค์
รับไปเลย สามพัน บาทแถมมีข่าว
ล่าสุดเป็นข่าวดีด้วยนะนั่นก็คือ
ผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส
ทุกคนเนี่ยจะได้รับเงินสนับสนุน
เพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท

วาคมปีนี้นั่นเองครับ
การนี้นะคะออกมารัฐ

เศรษฐกิจช่วงปลายปีนี้อย่าง

ถึงต้นปีหน้าโดยเฉพาะช่วยเรื่อง

ไงรัฐบาลขอให้ประชาชน
มั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยช่วง

ตัวดีขึ้นแต่เรื่องสำคัญที่สุด
คือทุกคนยังต้องช่วยกันรักษา

สุขต่อไปก็คือเรื่องอะไรเรื่องของโควิดสิบเก้า
ไงคะเพราะว่าโควิดสิบเก้าเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจ
จัยที่ส่งผลกระทบต่อเรื่องของเศรษฐกิจ
บ้านเราอะค่ะช่วยกันนะคะเป็นอีกหนึ่งมา
ตรการที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้

พนักงานขับรถขนส่งส่ง

เอกชนเนี่ยฮะขับรถปาดหน้ากับรถอีกคันนึง

กันมานะครับสุดท้ายก็จอดข้างทางมาพูดคุยกันไปพบว่าคนขับรถส่งของ
โอ้โหดื่มมาแล้วภายในรถมีลูกสาวอยู่ด้วยครับ
ครับ ถือขวดเบียร์ครับรถเกือบชนครับขับไปกินเบียร์ไปครับ
มีลูกอยู่หน้ารถด้วย ผมอยู่เป็น

โอ้โหเนี่ยครับ เปิดออกมาแล้วเจอสภาพแบบนี้คือเปิดประตูรถออกมา
ก็คงจะไปถามว่าทำไมพี่ขับรถแบบนี้ ค่ะ
เอาแล้วเจออะไรบ้างนี่ในวงกลมแดงนั่นคือขวดเบียร์นะครับ
แล้วในนั้น ที่น่าสลดใจไปมากกว่านั้น ขับมาพร้อมกับลูกสาว
เมาแล้วขับและยังมากับเด็กด้วยโอ้โหขาดความปลอดภัยเลย
แล้วเขาระบุข้อความว่า ทำงานขนส่งแต่เมามาขนาดนี้ กลับรถขวางเลนด้วย
ลักษณะคือกลับรถแล้วรถที่เขามาทางตรงก็ต้องหลบซึ่งเกือบจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ
เอางี้ละกันเจอแบบนี้เข้าไปก็ต้องดูกันหน่อยนะเอ๊ะเรื่องราวเนี่ยสรุปแล้วมันเป็นมายังไง
คือในคลิปเนี่ยนะฮะมันเป็นการปะทะคารมระหว่างคนถ่ายคลิปก็คือ
คนที่เขาขับรถทางตรงมาไปเจอกับพนักงานขับรถขนส่งของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เขาขับรถมาแบบที่จะยูเทิร์นพอเขายูเทิร์นมาเนี่ยคนขับรถคนที่เขาถ่ายคลิปอะ
เขานะฮะก็เลยต้องเบี่ยงออกซ้ายเหมือนกับว่าเกือบจะชนกันอยู่แล้ว
ต้องหลบอะค่ะ เอาละงั้นล่ะครับสุดท้ายก็ไปจอดกันข้างทาง
เคลียร์กันนะครับคุณสุพัสราครับ ซึ่งทีมข่าวของเรานะ
ก็ได้พูดคุยกับนายคมสรรด้วยเจ้าของคลิปน่ะ
นายคมสรรนี่เป็นคนที่ขับรถที่ต้องเบี่ยงหลังจากที่รถขนส่งยูเทิร์นตัดหน้าเขานะ
เขาเป็นเจ้าของคลิปด้วยเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อ่อนนุษย์
ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปบางนาก่อนเกิดเหตุตัวเองเนี่ยขับขนส่งมาตามถนน
คู่กรณีขับรถขนส่งสิ่งของเช่นเดียวกันแต่ขับอยู่ฝั่งตรงกันข้าม
นึกภาพตามไปช้านะคะอยู่ฝั่งตรงกันข้าม
แต่กำลังจะกลับรถพอกลับรถปุ๊บ กระทันหันเลยอะ

ปาดปุ๊บไปเลยค่ะเขาบอกออกซ้ายสิครับผม
วิดรถคว่ำเลยแต่รถคันนั้นไม่ยอมหยุดกลับรถแล้วก็บื้นไปเลย
เขาก็เลยบอกผมก็ต้องขับตามไปและเห็นคนขับยกเบียร์ขึ้นดื่มโอ้โห
แล้วเห็นเขากระดกขวด สุราชนิดหนึ่ง
ก็เลยผมก็เลยขับรถตามไปพยายามตามไป
จนถึงแยกอ่อนนุษย์เขาเลี้ยวซ้ายผมก็เลี้ยวตามไปขวาง
เพราะเห็นว่ามันมันไม่ใช่ขับรถขนส่งด้วยกัน

เห็นไหมอย่างที่เห็นเขาเปิดประตูมาคือ
คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่สามารถสื่อสารได้และแถมมีเด็กด้วย
มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะแล้วคนข้างหลัง
คนขับเขาเขาก็มีภาระอีก

มันแบบคนไม่มีสติแล้วอะมันไม่สมควรที่จะมาขับรถส่งของ
หลังเกิดเหตุแล้วเป็นยังไงนะครับเจ้าของคลิปนะครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปแจ้งความนะคือเรื่องของเรื่องก็ยังไม่ได้ชน
ไม่ได้เป็นอุบัติเหตุแบบเนี้ยแต่เขาได้ส่งเรื่องนะครับ
ไปทางเพจของต้นสังกัดของคนขับรถส่งของรายนี้
ซึ่งทางต้นสังกัดเนี่ยเห็นไหมตามแชทนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ
ต้นสังกัดเนี่ยตอบกลับมาเพียงว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงเท่านั้นเอง
อะเรื่องของระบบของบริษัทเขาก็ว่ากันไปตามระบบเขาเนาะ
ก็คงต้องมีการเช็คเรื่องข้อเท็จจริงกันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงนะฮะ
ค่ะก็เช็คแล้วทีนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงนะตักเตือนกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าดื่มแล้วขับมันไม่ดีจริง ก็คงมีบทลงโทษตามแบบบริษัทของเขาอะเนาะ
ค่ะเอาคุณผู้ชมดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเกิดขึ้นที่หมู่บ้านค่ะ
คือหมู่บ้านเขาต้องมีค่าส่วนกลางใช่ไหม
คุณป้าที่เป็นเจ้าของบ้านออกมาโวยวายค่ะและช่วงออกที่ที่ออกมาโวยวายหน้าบ้าน
เห็นเพื่อนบ้านจับกลุ่มซุบซิบซุบซิบนินทากันนินทาฉันแน่เลย
ไม่มีใครเก๋ากับมึง
เอาเหรอมา

จะจะตบมึงหลายวันแล้ว เออมึง
ที่กูเฉยอะไม่ใช่ว่ากูกลัวเลยนะ

แม่ไม่ด่า เลย กูถามว่าจะเงียบไหม อะก็บอกว่ามึงเงียบสิ ก็บอกว่ามึง
พ่อพ่อพ่อพ่อ พ่อ พ่อเอาไปเลยพ่อเอาไปเลย ดึงเสื้อ เอาไปดิ ใจเย็น

โอ้โหเอาเอาเป็นเรื่อง

หลังจากนั้นเสียงดังเกิดการตอบโต้ตามมาด้วย
อะไรล่ะยื้อยุดฉุดกระชากันแบบนี้ค่ะ

คืออายุอนาก็เยอะกันแล้วอะ

ถ้าล้มลงมาแล้ว เป็นอะไรไปขึ้นมา
ผมก็เป็นห่วงนะที่ต้องพูดกันแบบนี้

มันเกิดขึ้นก็ลักษณะเหมือนประมาณว่า

สุดท้ายก็เดินมาเอาเรื่องอะครับคุณสุพัสราครับ

บ้านเพื่อนบ้านก่อนที่ลูกชายกับลูกสาว

บ้านอยู่ไม่ห่างกันนะคะเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ

ยืนต่อว่าเจ้าของบ้านต่ออีก

ที่ไปยืนว่าเขา

เพราะถ้าทำแบบนี้ก็จะได้ไม่เกิดเรื่องทะเลาะ
แต่สุดท้ายก็เกิดเรื่องทะเลาะวิวาสจนได้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ในตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

สอบถามไปยังเจ้าของร้านค้า
ที่เขาบอกว่าเป็นผู้เสียหายนะ

ที่ผ่านมาแล้ว ก็หลาย วันแล้วเนาะ ใช่ ค่ะ

แต่ไปเก็บผิดหลัง
ไปเก็บหลังที่เขาออกมาโวยวายนั่นแหละ

แต่ลักษณะเหมือนคนที่เขา

เพราะบ้านข้างที่

มีคนจับกลุ่มเขาคิดว่า

นินทาว่าร้ายเขา แต่ผมว่าอาจจะ

เขม่นกันมาหรือเปล่าเพราะตัวคนที่เขาโวยวาย
โวยวายเนี่ยเขาบอกว่าเคยพูดเขาพูด
มาในคลิปนะบอกว่าจะดักตบมานานแล้ว

เลยเกิดเหตุตะลุมบอล

หมายถึงคนที่ถ่ายคลิปนะคะยืนยันว่า

ครอบครัวพยายามจะไม่ตอบโต้ก็บอกไม่อยากมีเรื่อง
เพราะลูกสาวอายุสิบห้าปีป่วยเป็นโรคซึมเศร้า

ไม่อยากมีปัญหากับใครฟังเสียงค่ะ คนที่เข้ามาเก็บค่าส่วนกลางมันไปทักบ้านผิด
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวก็ไปด่าเขาทั้งด่าเขาไปประมาณครึ่งชั่วโมงอะแล้วก็กลับมา กลับมาเขาก็จอดรถที่ที่หน้าบ้านเลย
แล้วก็ด่าด่าแบบสาดเสียเทเสีย
แล้วก็ทำนั่นนะก็เข้ามาทำร้ายร่างกายเรา เราก็ พยายามจะไม่ ตอบโต้
เราก็พูดดีๆแต่ว่าเขา ว่าเราเนี่ย สารพัดอะที่ว่าพวกเราเนี่ยพูดกันไม่ได้อะ
แต่เขาเนี่ยเขาด่ามาหมด เอาครับทางเจ้าของบ้านผู้เสียหายนะ
เขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพดอนหัวล่อแล้วนะครับ
ตำรวจเนี่ยก็เรียกคู่กรณีไปสอบปากคำก่อนแล้วก็หวังว่าจะไกลเกลี่ยกันรู้เรื่อง
แต่ทั้งสองฝ่ายบอกเลยว่ายังปรับความเข้าใจกันไม่ได้เลยจนถึงตอนนี้
เอาปรับความเข้าใจกันเถอะนะคะเพราะว่าบ้านเนี่ยมันย้ายกันยากลำบากนะ
เป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ ดีกว่าเนาะ คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ไปช่วยกันหน่อยที่จังหวัดสกลนคร
ที่สกลนครนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะลักษณะคือโวยวายนะคะเอะอะโวยวายเสียงดังเลย
แล้วก็ทำร้ายข้าวของนะคะรวมถึงคว่างปลาสิ่งของของคนในบ้านตัวเอง
แล้วก็บ้านของเพื่อนบ้านด้วยคนในบ้านบอกว่าไม่ไหว
คุณตำรวจเข้ามาช่วยหน่อยแล้วผมเผ่าเขาค่อนข้างรุงรังนะคะ
เอ้าเขาทำยังไงบ้างเขาพูดยังไงกับคนที่จะมาจับเขาดูคลิปค่ะ

อย่าพูดอย่าพูดก็เขาแค่พูดว่าไม่เป็นไร ผมยาวเฉย
พอสิ้นคำว่าโอ๊ะเท่านั้นแหละ

เนี่ยค่ะโดนล็อกเขาที่คอโดยเจ้าหน้าที่
ต้องใช้ไม้งามเข้าไป
เพราะว่าถ้าเข้าไปประชิดเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายได้
ก็เลยต้องใช้ลักษณะเป็นไม้งามแบบนี้นะคะ

แล้วที่คนแถวบ้านเนี่ยเขากลัวเพราะว่าผมเผ่าเขารุงรัง

บอกไว้ก่อนผมยาวไว้ได้
แต่ที่ต้องทำแบบนี้เพราะลักษณะท่าทางเขาเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องแล้ว

ตำรวจสพสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะ
และอาสาสมัครกู้ภัยเนี่ยเขาไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายสุรเดชอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
คาดว่ามีอาการทางจิตระหว่างเจรจาสุรเดช
บอกว่าตัวเขาไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้บ้า

ผมยาวเฉยคือปกติลักษณะภาพที่คนไทยมอง
คือคนที่ผมยาวเนี่ยจะเป็นคนคนบ้าค่ะ
ผมยาวก็ได้ไม่ได้ว่ากันแต่บางทีถ้าปล่อย
มันก็ใช่ไหมล่ะแล้วยิ่งพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องอะ

นี่แหละก็หลังจากที่ชาร์จตัวก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
สมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินค่ะ ครับเขาบอก
ก่อนหน้านี้นะครับนายสุรเดชเนี่ยไปอารวาสด้วยนะ
ทำลายข้าวของในบ้านแล้วข่มขู่จะทำร้ายคนในครอบครัว
นอกจากนี้มักจะพูดและหัวเราะ
พูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่อง
แล้วยังไงต่อคนในบ้าน
ไม่ไหวแล้วแบบนี้กลัวจะเกิดเหตุอันตราย
ราย ก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยให้ช่วยหน่อย ค่ะ
มาจัดการทีเถอะนะพาไปรักษาตัวทีเพราะทางบ้านทางญาตินะ
เขาก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้ว ญาติช่วยเหลือแล้วที่บ้านพยายามจัดการแล้ว
เอาเจ้าหน้าที่บอกไว้ก่อนอธิบายให้เข้าใจข่าวนี้
ไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะคิดว่าเอ้าไว้ผมยาวไม่ได้เหรอต้องโดนจับเหรอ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

ล่าสุดทีมข่าวบุกไปยังสำนักนะครับไปพิสูจน์
แล้วก็เจ้าตัวผู้ทำพิธีก็ยืนยันว่า
ที่เห็นในคลิปเนี่ยไม่ได้เตรียม
แต่ว่าในคลิปนั้นเป็นอย่างไรไปดูกันก่อนครับ

จังหวัดสมุทรปราการครับที่นี่ลูกศิษย์ลูกหา
เขาก็มีอยู่เหมือนกันนะ ทีนี้ยังไงบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มาทำพิธีมักจะมีอาการแปลกๆบางคนเนี่ยมีอาการ
กลายร่างเขาบอกว่ากลายร่างเป็นเสือบ้างเป็นลิงก็มีเป็นพญานาคก็มาคือเอาคลิปพวกนี้ไป
โพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลเนี่ย เอาแน่นอนล่ะเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะเนาะคนที่เขา
เชื่อก็มี คนที่เขาไม่เชื่อเขาก็บอกว่าเอ๊ะเตรียมกันนะเปล่า เออมันจริงหรือไม่อะไรแบบนี้ทางอาจารย์ ใช่ใช่ อืมอืม
เจ้าของสำนักซึ่งเป็นหนึ่งในจอมขมังเวทสายเดียวกับใคร เนนแอร์ โอ้นั่น โอ้สายเดียวกัน
ชื่อดังเลยนะเขาก็บอกงี้ว่าภาพที่เห็นตัวเขาเองไม่ได้เตรียมกันไม่ได้มีการตกลงกับลูก
มาก่อนว่าจะถ่ายคลิป สิ่งที่เกิดมันเกิดจากความเชื่อความศรัทธา ของลูกศิษย์ที่มีในตัวเขาแล้วให้ ค่ะ อา
เขาเนี่ยลงยันให้ครับ อ๋อเอาส่วนการทำพิธีนะคะเป็นการอัญเชิญครูและองค์ในตัว
แต่ละคนให้มาประทับร่างเท่านั้นอาจารย์บอกแบบนี้ทั้งหมดเนี่ย
จารย์นี้ถามก็ถามไงอาจารย์อาจารย์ไปเรียนมาจากไหนเนี่ยอาจารย์บอกว่าเรียนมา
หลายปีและวิชานี้ค่ะเอามีรายละเอียดอะไรบ้างอาจารย์
เล่าเลยค่ะ บางทีเขามาเห็นครูเป็นอาจารย์หรือบางทีอาจารย์
เชิญเทวดาเชิญครูมาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนมีพลังบางอย่างนั่น
แหละที่ที่ประจุไปแล้วในตัวเขานั่นแหละมันก็
จะมีฤทธิ์มีเดชตามนั้นไปนั่นแหละผมจะไปเตรียมข้าว
ทำไมล่ะก็ลูกศิษย์ผมเองนะก็ลูกศิษย์บางทีไม่ใช่ลูกศิษย์เนี่ย
มาเจอปุ๊บเนี่ยเขาขึ้นเลยนี่ก็มี ถามอาจารย์แล้ว
ถามลูกศิษย์บ้างเออลูกศิษย์ว่ายังไงความรู้สึกเป็นยังไงตอนนั้นเนี่ย
หาที่เดินทางมาทำพิธีกับอาจารย์
เขาเล่าแบบนี้ค่ะจากประสบ

ยันให้แล้วชีวิตมันดีขึ้นคุณนักข่าวปลดหนี้ก็ได้ได้
อย่างอย่างที่หวังบางคนนี่เล่าเลย
นะเคยประสบอุบัติเหตุรถตกหลุมถลายไปไกลครึ่งกิโลเมตร ครับ
มาสบายไม่เป็นไรเลยและ
ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนมีเทพมาอุ้ม

แบบนี้คุณผู้ชมค่ะเรื่องทั้ง
หมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคล

เป็นความเชื่อของกลุ่มลูกศิษย์ที่มีต่อตัวอาจารย์นะคะ
คืออย่างนี้การไปศักดิ์เนี่ยนะอันนี้พูดอย่างเป็นกลางนะ
ทางตัวอาจารย์เองเขาจะมีกฎมีระเบียบที่ต้องห้ามทำ
หรือก็มีบางสิ่งที่ต้องทำก็คือส่วนใหญ่จะสอนสั่งไปในการทำดี

เขาใช้คำว่าให้รักษาของแต่ทั้งหมดกฎเนี่ยก็คือให้ให้เป็นคนดีนั่นแหละเนาะ
นั่นแหละครับเรื่องต่อไปนะครับเขาบอกว่าต้องใช้วิจารณญาณขอไปวิจารณญาณ
ปากผมเป็นอะไรวันนี้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับคุณผู้ชม
เขาบอกว่าสิ่งสิ่งนี้เฮ้ยทำไมมันขยับได้ขยับแบบเหมือนกับว่ามันมันมีชีวิตอะ

แรกสิ่งที่อยู่ในมือของของพระอาจารย์คืออะไรครับ
เครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งค่ะ

มันไหลออกมาได้เอง ส่วนบางคนที่เขาดูแล้วแล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะมันมีชีวิตนะ
อันนี้ผมดูจากในคอมเมนต์มานะเขาบอกว่าเอ๊ะมืออาจารย์ก็ขยับขยับมันมันก็เลยไหลลงมา
มันไม่ใช่เรื่องแปลกเขาว่าอย่างนั้นต่างคนต่างมุมมองนะคุณผู้ชมนะ
แต่อย่างไรก็ตามเอาข้อเท็จจริงก่อนข้อเท็จจริงที่ไหนใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนาะ
เขาได้นำมาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลไง หลวงปู่นนท์อยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่ที่สำนักสงฆ์เขาพรานทูบตำบลทัพใต้อำเภอหัวหินที่ประจวบไงคะ
ครับเอาแล้วที่เห็นในมือน่ะคืออะไรอย่างที่คุณสุพัสราบอกไปประหลัดขีก
โอ้เสกเยอะเลยหลายอันเลย เต็มกำมือเลยครับ
พอคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปนะครับแล้วก็มีการระบุไว้ว่า
ประหลัดขิกหลวงปู่นนท์อืมชาวเน็ตเขาก็มองไปสองมุมอย่างที่ผมบอก
บางคนบอกว่าเอ้าก็มือขยับมันก็ขยับขยับตามมือ
ส่วนบางคนบอกว่านี่คืออิทธิฤทธิปฏิหารยกมือสาธุ
สาธุ อภิญญาอาคมขลังของหลวงปู่นนท์แน่นอนเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
เอางี้ละกัน คนที่เขาตั้งข้อสังเกตที่บอกว่า
ก็มือขยับมือขยับอย่างนี้เขาตั้งข้อสังเกตไว้ว่า
นิ้วก้อยไงดูตรงนิ้วก้อยสิ อ่ามีการขยับอะไรลักษณะแบบเนี้ย ไหนไหนไหน
คือเราจะเห็นนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางแต่
นิ้วก้อยหายไปไหน อ่า อยู่ด้านใต้สุดไง

เดี๋ยวผมพูดไปอย่างนี้เดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหาก็มาโกรธผมอีก
ก็ตั้งข้อสังชาวเน็ตตั้งข้อสังเกต
สำหรับหลวงปู่นนท์รูปนี้นะคะมีกิติศัพท์อันเรื่องลือ
หลวงพ่อยิทธิ์นี่เป็นพี่ชายของหลวงปู่นนท์มรณภาพไปแล้วนะคะ
ทำให้ท่านได้รับกิจนิมนต์ร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลข้ามปี
ส่วนพระเครื่องและเครื่องลางของท่านเขาบอกนิยมมาก
ไม่ใช่เพราะในเฉพาะในประเทศไทย ดังไปถึงต่างประเทศเลย

บางคนแบบพอคิดว่าประหลัดขิกเนี่ยเนี่ยที่เขาแบบปลุกเสกกันเนี่ย

ผมจะบอกให้ต่างชาติต่างประเทศที่เขามีความเชื่อลักษณะแบบนี้เหมือนกันเนี่ย
เขาก็เช่าบูชาไปเหมือนกัน
ลักษณะก็คือทำมาค้าขึ้นแหละเรื่องของค้าขายเนอะ
เมตตามหานิยมว่ากันไปนะครับ
ไปดูเรื่องนี้ครับเขาบอกว่าชุนละมุนกันเลยทีเดียว
สำหรับเรื่องนี้ทะเลาะกันฮะ

นั่นแหละครับคือปัญหามีเด็กด้วยครับ

แล้วหลายคนก็บอกว่าโอ้แบบนี้น่าเป็นห่วงนะ
เด็กจะเจ็บและทรมานมากน้อยแค่ไหนกับสิ่งที่เกิดขึ้น

บอกแบบนี้ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับไปดูเหตุการณ์ที่เขาว่ากันว่า
ความรู้สึกของชาวโซเชียล

เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าทะเลาะกันสองผัวเมียเนาะทะเลาะกันเองอย่างเดียวไม่พอครับ
ลากลูกเข้ามากระชากลากถูด้วยแล้วเด็กอะอายุแค่ขวบเศษเองอะครับ
ตีกูไอ้หนัง มึงอย่าเอากู เฮ็ดดีๆเฮ็ด
ดีๆนะลูกอย่าเห็นนะนะทักทายที ผ่านไป ให้มันลดให้ได้ให้มันลด ให้มันลด ให้มันลด กระยามันก็ กูจะเห็นนะนี่ไป โอ้ยเบิ่ง
บ้ามันไปไม่เห็นเลยเห็นมัน ลูกกูนะนี่เลย มือพอ ลู แกงกลับบ้านแล้ววะ กมึงมึงเอาเต้ จะเอาอยู่บ่ ให้มันหิวไปมันหิวไปแล้วนั่นนั่นมันขับมันหิวไป ยืนมึงใต้ซื่อนี่ก็ได้พยามันให้มันหิวแล้ว โอ้ย เนี่ยครับ

เรื่องของความรุนแรงในครอบครัวนะครับ
สามีภรรยาทะเลาะกันแหละอันนี้เข้าใจ

ไม่เกี่ยวกับลูกนะ เออแต่เอาเด็กอายุแค่ขวบเศษมาอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้
อันนี้มันเป็นใครก็รับไม่ได้อะเนาะ ไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่า
ใครเป็นใครกันบ้างในคลิปนี้นะครับเหตุการณ์เนี่ยที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ย
นางสาวเดือนครับอายุสิบหกปีอันนี้เป็นนามสมมุตินะ
นางสาวเดือนอายุสิบหกตัวผู้หญิงคนนี้แหละเนี่ยที่ที่ยกมือตีอ่า
สามีตัวเองนะครับ ส่วนนายวุฒิชัยอายุยี่สิบหกปี
เป็นตัวสามี ตัวภรรยาและตัวสามีเขาบอกว่าตอนนี้
เขาเลิกกันแล้วนะ ก็กลายเป็นอดีตกันไปแล้ว เป็นอดีตแล้ว
แต่ในวันนั้นมาเจอกันเนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่า
ทางฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเขาจะเอาลูกมาให้ทางฝ่ายของญาติผู้ชายน่ะ
รับเลี้ยง โอ้แต่แปลว่าเหมือนกับว่าคุยกันไม่รู้เรื่องอะ
คุณสุภาษาสุดท้ายก็เกิดเหตุอย่างนี้ครับ โอ้สงสารเด็กนะคะ
นะคะคลิปนี้จริงเขาบอกไม่ใช่สั้นนะคุณสองชั่วโมงนะคะ
แต่ที่นำมาโพสต์มันเป็นช่วงท้ายท้ายแล้วครับและเป็นจังหวะที่
ลากลูกชายไปให้อดีตสามีเพราะอารมณ์ชั่ววูบเนื่องจากโมโหที่ถูกด่า
อยากขอโทษสังคมตัวตัวภรรยานะอยากขอโทษสังคม
หากมองว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินไปค่ะ
ขอโทษสังคมค่ะ ที่ที่เฮ็ดผิดไปนะจ๊ะ

แต่มื้อนั้นน่ะไป มื้อวานนี้น่ะไปน่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอา
ตลอดเมามากตี อะนั่นคือทางฝั่งของตัวผู้หญิงนะ

สิ่งที่อดีตพันรยากล่าวหา

เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้จะได้ยินว่าอดีตภรรยาบอกว่า
ตอนที่เคยอยู่ด้วยกันเวลาเมามาก็ถูกทุบตี
เขาบอกว่าเดี๋ยวแยกให้ฟังแบบนี้
หลายเรื่องมันมีเรื่องจริงอยู่เรื่องเดียว
คือเรื่องไม่รับเลี้ยงลูก
เนื่องจากอยากให้ลูกเลิกกินนมแม่ก่อน

และอีกอย่างกลัวว่าฝ่ายพันรยาจะไปแจ้งความว่าลักพาตัวเด็ก
ก็เลยไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องไม่ได้เข้าไปใกล้

แต่ระหว่างนั้นอดีตพันรยาค่ะ

ทางญาติก็เลยถ่ายคลิปที่คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้ไว้เป็นหลักฐานนั่นเอง
ตลอดระยะเวลาที่อยู่กินกัน
ไม่เคยทำร้ายร่างกายอดีตพันรยาอืมอ้าว

แต่ยอมรับว่าทะเลาะกันมี
แต่ครั้งนี้มันรุนแรงที่สุดแล้ว

ว่าหยอกแรงจังพ่อจ๋า
ร้องแล้ว

ตกใจอย่างเดียวไม่พอหันไปอ้าร้องเลย
โอ้ยแล้วคนที่ไปช่วยปลอบใคร
คุณพ่อน่าจะส่งไปค่ะเป็นน้อง
ไปปอบแทนพ่อหน่อยสิแต่ไม่
ไม่น่าได้เรื่องอะไรเพราะว่ายังเห็นร้องไห้จ้าอยู่เลยโอ้ย

เอาเนี่ยครับความน่ารักของเด็กนะครับ

ความน่ารักของแม่ลูกคู่หนึ่งแม่เขาก็จะถามว่าอ้าว
มีของสองอย่างเลือกอะไรลูก
กระเป๋าเงินกับบัญชีธนาคาร
ไปดูสิคะว่าลูกฉลาดหรือเปล่า
ระหว่างเอากระเป๋าตังค์กับเอาหมดบัญชีเลยเลือกอะไรเลยเลือกอะไร

นี่ไง

เอาไปทั้งบัญชีเลย

ถ้าเงินเฉพาะในกระเป๋าสตางค์ก็คือ
วันนั้นอาจจะมีร้อยเดียวก็ได้ใครจะไปรู้

ครับไปดูเรื่องของธาตุแมว

ช่วยตัดสินใจหน่อยว่าคนไหนเป็นธาตุใคร

เนี่ยที่นอนใส่เสื้อสีชมพูนะนั่น

หรือว่าท่อนบนเป็นคนและท่อนล่างเป็นแมว
เอ้าก็แม่พูดแล้วไงว่า

ฉันพยายามมองหน้าแมวอยู่ว่าแมวชอบคนหรือเปล่านะคะหลับตายีเหมือนกันนะแมวอะ
ชอบแมวชอบอยู่แล้ว ไม่มีทางเลือกก็ต้องอยู่แหละ ชอบเหรอ ชอบอ้อนๆใช่ไหมแมวชอบให้เกาใช่ไหมคะ เออชอบให้เกามัน
เกาหัวมันแล้วมันจะเพลินมากแต่อย่าไปโดนก้นมันนะ มันไม่ชอบมันจะกัดทันทีเลย ไม่ชอบเหรอคะ
นี่เห็นไหมผม เห็นไหม นี่มีความรู้นะ คุณดูมีความรู้นะ
มีสิก็ผมเลี้ยงแมวตั้งสองตัวตัวหนึ่งชื่อทองขาวอีกตัวหนึ่งชื่อโคนี่ค่ะ
โอ้เป็นไงคุณอึ้งไปเลยสิ
อึ้งนี่คือโอ้โหภาพลักษณ์ภายนอกกับจิตใจที่อ่อนโยน

มีตังค์ผมเลี้ยงหมดอะ เด็กเลี้ยงไหม

น้องแมว พูดวันอื่นพูดได้แต่อย่าพูดวันนี้นะ
ผู้ชายคนนี้จะไปเซอร์ไพรส์แฟน
ยังไงล่ะคะนี่ครับสรุป

เซอร์ไพรส์หนักเลยสรุปแล้วเซอร์ไพรส์หนักขนาดไหน
เอาล่ะเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน คู่ กัด สะบัดข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว
เรื่องการเซอร์ไพรส์แฟนเนี่ยนะครับมีโอกาสลองทำดู
มันดีนะ มันดีต่อใจนะ มันดี
แต่ถ้าทำแล้วเนี่ยต้องอธิบายความให้ชัดเจน
ถ้ามันไม่ชัดเจนเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นครับ

เซอร์ไพรส์รองเท้ากันเอิญกันดีกว่านะ
เจออะไรบ้างนะ หืมว่าไงคะ อะไร ก็ รองเท้าไง คิว นี่คืออะไร อะไรอะไรคิว มันไปทำงานกับเพื่อนมาต้องมาเจอสภาพแบบนี้เหรอคิวมันใช่ไหมแต่ที่เราจะได้มีความสุขผู้หญิงคนไหนมึงนัดผู้หญิงคนไหนน้ำมงน้ำหวานอีส้มจี๊ดหรืออีเหมยลี่คิวในที่เขาจะได้พักผ่อนนะคิวทำไมเขาเลือกมาเจอความรู้สึกแบบนี้คิวรรองเท้า รองเท้าของเออนั่นแหละ ก็ซื้อให้ไง เออ ซื้อให้ องเท้าอะไร อันไม่เคยมี ฮะ ซื้อให้

ยื่นให้แบบเนี้ย เอิญเอิญฟังนะเอิญ
เอิญใจเย็นนะรองเท้า
ซื้อมาให้เอิญไม่ใช่รองเท้า
ใครที่มาวางเอาไว้อยู่ในรถ แต่คุณผู้ชายน่ะคุณผู้
อย่าชี้ผมไปชี้ทางนู้น อ๋อทางคุณผู้ชายนะคะ
คุณผู้ชมทำไมไม่รีบพูดล่ะคะเปิดประ
ตูมาต้องบอกเลยเออเซอร์ไพรส์ซื้อรองเท้าให้
จบเลยประโยคแรกจบเลย ที่ผมอีกแล้ว
จบเลยคุณ เออแต่เรื่องของเรื่องเขาพูดไม่ทัน
ไม่ทันอธิบายไง

ลืมในรถอะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรา
จะลากันไปด้วยนะครับภาพความน่ารัก

ศึกใหญ่ของแมวกับหนูไปดู
สิตัวไหนจะชนะ เอาคุณผู้ชม นั่นสิ

พวกเรากันได้สองคนผมชนะแล้วก็คุณ

สวัสดีค่ะ
ซื้อให้มันต้องมีในกล่องไว้ล่ะ
ซื้อให้มันต้องมีในกล่องไว้ล่ะ